คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ที่เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอีกแล้วครับ
นักท่องเที่ยวเป็นชาวรัสเซียเป็นผู้หญิงนะไปวิ่งออกกำลังกายแถวอ่างเก็บน้ำปรากฏ
คนร้ายเนี่ยมาทุบหัวเธอ แล้วก็ทำร้ายเธอไม่แน่ใจประสงค์ต่ออะไร อืม
เธอหนีรอดมาได้ครับแต่สภาพนี้สะบักสะบอมเลยฮะ
คนนี้คือนางสาวเอลิน่าไวซูโคว่าครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอายุสามสิบแปดปี
ตอนคนไปพูดคุยกับเธอทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านแถวนั้นเห็นบอกว่าพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็มีอาการหวาดระแวงหวาดกลัวตลอดเวลา
ชาวบ้านเนี่ยไปช่วยเหลือเธอได้จากป่านะครับในซอยชัยพรวิถี สี่สิบเอ็ด ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงที่ชลบุรี
คุณเอลิน่าเนี่ยตอนไปวิ่งก็ใส่ชุดออกกำลังกายไม่สวมรองเท้า
แล้วก็มีเศษดินเปลือเปื้อนเต็มตัวเลยตามเนื้อตัวก็มีบาดแผลถลอก
หัวแตกด้วยนะหัวแตกบริเวณด้านหลังท้ายถอยครับ
คิ้วขวาเธอก็แตกด้วยขอบตาทั้งสองข้างก็บวมปูด
นี่คืออาการของเธอทั้งหมดนะ เยอะเลยครับ โดนเยอะนะเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงไป
ไปถามชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นคนแรกที่ไปเจอคุณเอลิน่า
เมื่อคืนตอนประมาณสักสามทุ่มเขาก็ทำ
ธุระอยู่หน้าบ้าน จู่ๆเห็นคุณเอลิน่าวิ่งหน้าตา
ตื่นมาเลยนะออกมาจากป่าละม้อในซอย
ใกล้บ้านครับใบหน้านี่เต็มไป
เลือดท่วมเลยครับเนื้อตัวก็มอมแมม
พูดจาฟังไม่รู้เรื่อง พยายามถามอยู่พักใหญ่ก็ยังไม่ได้ความเลยก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาให้การช่วยเหลือครับ เบื้องต้นจากการ
คุณเอเลน่าเนี่ยเป็นครูสอนภาษาด้วย สอนภาษาอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาย่านซอยเขาตาโล
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเก้ากิโล
คุณเอลิน่ามักจะมาวิ่งออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำ
มาประชันในช่วงเย็นเป็นประจำเลย
ส่วนสาเหตุที่เธอถูกตีหัวแล้วก็ลากเข้าป่าไปทำร้ายนั้นเนี่ย
ตำรวจยังสรุปไม่ได้นะครับยังไม่รู้แน่ชัดว่า
ร้ายประสงค์ต่อทรัพย์หรือว่าต้องการจะข่มขืนเพราะนางสาวเอเลน่าตอนที่พูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายไม่ได้มีแค่คนเดียวอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนครับ ส่วนมูลเหตุที่ลงมือทำร้าย
เชื่อว่าไม่น่าจะชิงทรัพย์ เนื่องจากว่าทรัพย์สินในตัวคุณเอเลน่ายังอยู่ครบ
นี่ยังยกมือเล่นมือถือได้อยู่นะฮะ ทั้งมือถือทั้งกุญแจรถที่อยู่ในตัว
คุณเอเลน่าก็ยังอยู่ครบครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะประชุมฝ่ายสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ต้องจับให้ได้นะพี่ตำรวจโอ้โหไม่อย่างนั้นเนี่ย
ฝรั่งแถวนั้นที่อยู่แถวนั้นก็เยอะด้วยนะ